ตอนนี้ถือว่าการเมืองไทยเราเดินหน้าไปอีกบทหนึ่งแล้ว
ว่าในเรื่องของร่างรัฐธรรมนูลแล้วก็คำถามพ่วงเนี่ยผ่านการลงประชามติแล้ว
หลายคนมองไปข้างหน้านะคะถึงเรื่องของว่าการเลือกตั้ง
เมื่อร่างรัฐธรรมนูลเสร็จออกมาเป็นรัฐธรรมนูลต้องมีการเลือกตั้ง
แล้วก็จะต้องมีรัฐบาลที่เข้ามาบริหารประเทศที่มาจากการเลือกตั้ง
และเมื่อถึงเวลานั้นก็คือการลงจากอำนาจของคอสช.
หลายคนก็ตั้งประเด็นตั้งข้อสังเกตกันว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้
คอสชจะลงจากอำนาจอย่างไรโดยไร้ข้อวิพากษ์วิจารณ์
ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณจริยาสิริสันพงศ์กันค่ะ
บอกแล้วไงจะไปกลัวผีที่มองไม่เห็น
คืออย่างนี้แล้วกันผมเจตนาผมไม่ไม่ไม่ทำงานการเมืองแล้ว
ไม่ทำงานแล้วแต่เขาบอกเขาไม่ช่วยชาติ
อย่างนี้ผมตอบยากนะ ผมก็อยากช่วยทั้งนั้นอะ
ใครก็ใครทุกคนก็อยากช่วยชาติทั้งนั้นนะถ้าไม่ช่วยชาติ

คือผมคิดว่าถ้าทหารตัดสินใจว่าจะถอยเนี่ยต้องยอมออก
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เชื่อว่าการถอยเป็นการถอยอย่างครึ่งๆกลางๆ
หรือถอยแล้วสร้างกลไกบางส่วนแล้วเชื่อว่าตัวเองแฝงเข้าไปอยู่ในกลไกเหล่านั้นได้

ระยะเปลี่ยนผ่านประเทศที่กำลังจะเกิดขึ้นภายหลังการเลือกตั้ง
ถูกตั้งคำถามถึงการคงอยู่ของรัฐบาลคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
แทรกซึมอยู่ภายใต้กลไกของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ในประเด็นที่มาของสมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คน
รวมถึงแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ที่กำหนดให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ต้องดำเนินการตามกรอบความคิดของรัฐบาลทหารที่วางไว้
ในมุมมองของนายสุรชาติบำรุงศุกร์
อาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระบุ
ยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินความชัดเจนนี้
แต่หากดูบทเรียนการลงจากอำนาจของทหาร
จากการรัฐประหารที่ผ่านมา
มีลักษณะเฉพาะของช่วงเวลาที่แตกต่างกัน
อย่างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ รัฐบาลทหารในขณะนั้น
อยากถอนตัวออกมาเพื่อให้มีการเลือกตั้ง
หวังลดแรงกดดันจากสังคมรอบด้าน
ต่างจากรัฐบาลทหารของจอมพลสฤษดิ์ธนรัฐ
และจอมพลถนอมกิติขจร

หลังการเปลี่ยนผ่านด้วยการตั้งพักการเมือง
ซึ่งหากรัฐบาลคอสชเลือกทางเดินเดียวกัน
ก็เชื่อว่าจะเป็นกระแสตีกลับ
ซ้ำรอยปัญหาของกองทัพจากอดีต
ผู้นำทหารตัดสินใจที่จะยอมลงจากหลังเสือ
หรือจริงแล้วตัดสินใจยอมไปอยู่ข้าง
เสือมากกว่าที่จะยอมลงจากหลังเสือจริง
เพราะถ้าไม่ลงจากหลังเสือจริง
ผมว่าปัญหาก็จะหวนกลับมาเป็นแต่เพียง
สาระของข้อโต้แย้งเนี่ยอาจจะต่างจากยุค
ช่วงที่รัฐบาลคอสชอยู่ในอำนาจโดยตัว
ตัวรัฐบาลทหารในแบบเดิมหรือแบบปัจจุบันนี้
เมื่อคอสชและผลเอกประยุทธ์จันโอชา

จะไม่ทำให้การปฏิวัติครั้งนี้เสียของ
สิ่งสำคัญที่จะต้องประคองให้คอสช.

และลงจากหลังเสือได้อย่างไม่เจ็บตัวในอนาคต
คือผลงานและพฤติกรรมของคนในคอสชเอง

เปลี่ยนคมหอกให้กลายเป็นดอกไม้ในตอนจบ
จริยสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน